ดูสถานการณ์ล่าสุดในเมียนมาประเทศเพื่อนบ้านเรากันหน่อยนะคะ
ล่าสุดบุคลากรทางการแพทย์ใน สามสิบ เมืองทั่วประเทศเมียนมาค่ะ
เขาหยุดงานประท้วงการก่อรัฐประหารนะคะ
ส่วนทางด้านของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
ก็ยังไม่มีข้อสรุปเกี่ยวกับแถลงการต่อสถานการณ์ในเวลานี้ค่ะ
โดยการหารือฉุกเฉินของชาติสมาชิกถาวรในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
เกี่ยวกับการรัฐประหารเมียนมาร์วันนี้
ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้
เพราะว่าจีนและรัสเซียซึ่งเป็นสองในห้าชาติสมาชิกนะคะ
ขอเวลาในการหาข้อสรุปของแถลงการอีกครั้ง

ขอให้กองทัพคืนอำนาจให้กับประชาชน
และเรียกร้องให้ปล่อยตัวนางองซานซูจี
และนักการเมืองที่ถูกคุมตัวอย่างผิดกฎหมาย
ค่ะ ขณะที่ล่าสุดบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลและหน่วยงานด้านการแพทย์ เจ็ดสิบ แห่งใน สามสิบ เมืองทั่วประเทศ
เขาได้นัดหยุดงานพร้อมกันวันนี้นะคะแสดงจุดยืนต่อต้านการทำรัฐประหาร
โดยกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เขาออกแถลงการบอกว่ากองทัพเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง
อยู่เหนือความลำบากของประชาชนที่ยังต้องเผชิญกับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะไม่ยอมต่อคำสั่งใดของกองทัพนะคะ
นอกจากกลุ่มแพทย์แล้วก็ยังมีกลุ่มนักเรียนและกลุ่มเยาวชนที่เขาแสดงจุดยืนเข้าร่วมอารยะขัดขืนด้วยค่ะ